และเจออีกหนึ่งสาวค่ะคุณใหม่สุคลธวา
นี่ก็รู้จักกับเห็มนะคะแล้วคุณใหม่ก็คือให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ

มันอยู่ในภาวะกดดันนะการที่เราจะสร้างความสุขให้คนอื่น
แต่ข้างในลึกเนี่ยเรามีความทุกข์อยู่ข้างในนะคะ
อย่างใหม่เองนะคะเคยเจ็บปวดเจ็บตรงคอเป็นโรคกระดูก
คือเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายมาก่อนวูบหนึ่งคุณผู้ชม
อันนี้ลองถามคนรอบข้างได้นะคะวูบหนึ่งของชีวิตแล้วก็คือกลับมาได้
รวมไปถึงใหม่บอกว่าฝากความห่วงใยนะคะไปถึงแฟนน้องเหนือของเหมด้วยนะคะ
ว่าคืออาจจะดาวน์หรือเปล่าแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมนะคะ
ใหม่ยอมรับเลยว่าบางครั้งใหม่เคยคิดนะอยากจะคิดคิดสั้น
คือเรารู้สึกว่ามันจะมีแวบแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้ว

แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราเข้าวัดทำบุญ
ถ้าเรานึกถึงหน้าพ่อแม่ลอยเข้ามาเนี่ย
มันจะมีอะไรมาโดนจิตโดนใจให้เรารู้สึกว่าเราคิดผิด
ตอนนี้สิ่งที่จะต้องมาเยียวยาจิตใจและดูแลมากที่สุดคือ

เพราะแฟนคือคนที่อยู่ในสถานการณ์
ซึ่งจิตใจของเขามันจะค่อนข้างรู้สึกดาว

มาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก
ก็เป็นข้อคิดเตือนใจที่ดีมากเลยนะคะ